ต่อที่เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์
ก็มีคนวีดีโอคอลมาชื่อเหมือนผู้หญิง
เธอก็กดรับไปคิดว่าลูกค้าคอมาถามเรื่องของสินค้า
รับไปปุ๊บเป็นผู้ชายถอดเสื้อถอดผ้าแต่ว่าใส่แพมเพิร์ตนะ
ใส่แพมเพิร์ตเป็นผู้ป่วยติดเตียงฮะเนี่ย
แล้วก็เอามือล้วงไปที่อวัยวะเพศถามอะไรก็ไม่ตอบโชว์อยู่อย่างนั้นนะฮะ
อุจจาตามาก เหมือนต้องการจะระบายอารมณ์อะไรทำนองนั้น
แต่ว่าก็ถามก็ไม่ตอบอะให้ดูแต่ภาพอย่างนี้
แล้วก็ล้วงเข้าไปล้วงเข้าไปแบบนี้ฮะแล้วใส่แพมเพิร์ตอยู่นะครับ
นะผู้ชายที่วีดีโอคอลมาหาผู้หญิงนั้นเป็นผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ค้าออนไลน์นะ
แล้วพอกดปุ๊บก็เป็นภาพนี้ฮะไม่สวมเสื้อผ้าใส่แต่แพมเพิร์ตอยู่
หงายอยู่บนเตียงทำท่าเอามือขยำของลับล้วงไปล้วงมา
ต้องการจะโชว์ให้ดูแบบนี้แหละครับโดยเจ้าของโพสต์บอกว่า
เช้าเช้าเนี่ยนั่งทำงานก็มีโรคจิตวีดีโอคอลมาเราก็กดรับ
เพราะว่าชื่อเฟสเป็นผู้หญิงคิดว่าเป็นลูกค้าเพราะเรานั้นขายครีมออนไลน์
แต่ที่ไหนได้มันคือโรคจิตอยากดังจัดให้ค่ะ
แล้วก็บอกว่าระวังกันด้วยนะเห็นไหมรูปในโปรไฟล์กับกับ
ในชื่อเป็นผู้หญิงนะฮะแม่ค้าออนไลน์เจ้าของโพสต์ก็ให้รายละเอียดเพิ่มเติม
กับทีมข่าวบอกว่าชายคนนี้ใส่แพมเพิร์สไม่ได้พูดอะไรตอนวีดีโอคอลมาหรอก
แม้ว่าเธอพยายามถามแล้วว่าต้องการอะไรคอมาทำไม
ทำไมทำแบบนี้ผู้ชายคนนั้นก็ไม่ตอบไม่ตอบเลย
เอาแต่มือเอาล้วงเข้าไปในแพมเพิร์ตนะฮะแล้วก็ขยับขยำยุกยิกไปมาอยู่ข้างในนะฮะ
ทำท่าคล้ายกับจะล้วงของลับออกมาเธอตัดสินใจติดต่อ ตัดการติดต่อไป
แล้วก็บล็อกผู้ชายคนนี้ไปเลยส่วนที่นำไปโพสต์ต้องการจะเตือนผู้หญิงคนอื่นอื่น
ว่าให้รู้ว่าเดี๋ยวนี้พวกชอบโชว์มีเยอะ
แล้วก็จะปลอมเฟสเอาลูกผู้หญิงไปใช้อืม
ชื่อเป็นผู้หญิงพอคอมาปุ๊บก็กลายเป็นภาพแบบนี้แหละฮะ
ค่ะด้านความเห็นของชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็คิดว่า
เขาน่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงอะเพราะว่าก็เนี่ย
แพมเพิร์ตอย่างนี้อาจจะป่วยแล้วก็มีปัญหาเรื่องของ
ทางจิตร่วมด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
อะไรแบบนั้นนะฮะก็ลองตรวจสอบดู
ถ้าเกิดใครเป็นญาติก็ตรวจสอบแล้วก็ช่วยเหลือญาติญาติ